เป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาทันทีนะคะ
หลังจากที่นิกกี้นัชัดเขาออกมาโพสต์
ว่าได้เลิกรากับแฟนสาวที่เป็นแอร์โฮสเตจ

ซึ่งสาเหตุนี้ก็มาจากตัวของเขานี่แหละ

ใช่คือเขาบอกว่าเขานอกใจไปคุยกับผู้หญิงคนอื่น
ซ้ำยังโดนจับได้ว่าโอบพริตตี้หนีเที่ยวที่ไต้หวันอีก
งานนี้คุณผู้ชมค่ะคอมเมนต์ในโซเชียลถล่มทลาย
แถมยังเปิดวาร์ปสาวใหม่ที่คาดว่าเป็นต้นเหตุให้นิกกี้เลิกกับแฟน
ล่าสุดค่ะมีคนเปิดแชทลับเมื่อปี สองพันห้า
นิกกี้เคยแอบคุยกับสาวอื่นอันนี้แหละค่ะคุณผู้ชมลองอ่านดูนะคะ
ทั้งที่ตัวเองเนี่ยตอนนั้นมีแฟนอยู่แล้วใจความก็คือนัดแนะไปเจาะแจ๊ะกันที่คอนโด
ซึ่งทางบันเทิงไทยรัฐได้โทรศัพท์ไปหานิกกี้แต่ไม่รับค่ะ
และผู้จัดการส่วนตัวแจ้งว่าไม่สะดวกให้สัมภาษณ์
จริงเนี่ยเคลียร์ไปแล้วทั้งสองฝ่ายถ้ามีอะไรจะมาอัปเดตอีกที
ตอนนี้นิกกี้ไม่มีออกงานอีเวนท์ที่ไหนนะคะ
ก็คือเราก็ไม่สามารถที่จะตามไปสัมภาษณ์เขาได้นะคะ
เพราะว่าช่วงนี้นิกกี้ก็ไม่ได้มีงานอีวงอีเวนต์อะไร
แต่คุณผู้ชมต้องย้อนกลับไปดูก่อนหน้านี้
งานของนิกกี้เนี่ยเขาเป็นพิธีกรเขามีโอกาสเจอกับพริตตี้สาวสวยเยอะ
มากนะพอมันมีประเด็นขึ้นมาแบบนี้หลาย
แต่เอาจริงนะคุณผู้ชมดิฉันคิดว่าเขาก็ออกมายอมรับ
ว่าเขาเลิกกันไปแล้วอะเพราะฉะนั้นคือเลิกกันแล้วก็คือ
เลิกกันแล้วจบดีกว่าไม่ต้องไปขุดคุยอะไรกันมากมายนะคะ